พระภิกษุจีนเสวียนจั้งหรือพระถังซัมจั๋งผู้เดินทางไปแสวงบุญที่อินเดียในบันทึกของท่านซึ่งเขียนขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ได้กล่าวถึง
พระพุทธรูปจำหลักด้วยไม้จันทร์ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารสูงประมาณหกสิบฟุตเป็นพระพุทธรูปที่พระเจ้าอุเทนทรงสร้างไว้
เชื่อกันว่าพระพุทธรูปแก่นจันทร์เป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะเหมือนพระพุทธองค์ทุกประการ
และเป็นต้นแบบของพระพุทธรูปในลักษณะนี้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน